เรื่องผมเชื่อว่าคุณผู้ชมบางท่านดูแล้วน้ำตาซึม
คนที่ไม่เคยสูญเสียคนรักไปอาจจะไม่ได้เข้าใจความรู้สึกแบบนี้
คุณเคยได้ยินคำถามนี้ไหมที่บอกว่าจากเป็นกับจากตายอันไหนมันทรมานใจกว่ากัน
มันก็หนักพอกันเหมือนกันนะแต่ว่าจากตายเนี่ยเราไม่ได้เห็นหน้าแล้วไง

ต้องมีคุณตาคุณยายคู่หนึ่งคุณตาเขาสูญเสียคุณยายที่รักมาช่วยชีวิตไป
เพราะโรคมะเร็งแบบไม่มีวันกลับแต่ทำเหมือนเดิมคือนั่งกินข้าวหน้ารูปของคุณยายทุกวัน

ดูสิคุณผู้ชมเห็นแล้วแบบ โอ้โหนี่คุณตาต้องรักคุณยายแบบมากเลย นะครับ
สงสารตาจังที่ต้องมานั่งกินข้าวกับรูปของคุณยายทุกวัน
คุณไม่เคยสูญเสียคนที่รักคุณไม่รู้หรอกว่าการพรากพัดพรากจากกันมันเป็นยังไง
ชาวเน็ตเข้าไปโอ้โหให้กำลังใจคุณตากันล้นหลามทีเดียวครับ
แล้วก็มีแชร์ออกไปถึงสองหมื่นกว่าครั้งทีเดียวดูสิครับคือจัดเขาเรียกว่าอะไรอะ
สำหรับแล้วก็เอาทูบเอาเทียนปักให้กับคุณยายใช่ไหมหน้ารูปที่ตั้งหน้าศพอะไรแบบนี้
แล้วคุณตาก็มานั่งกินข้าวด้วยเหมือนแบบนั่งกินข้าวกันสองตายายอะ เออเหมือนนั่งกินข้าวด้วยกันทุกวันที่เคยทำอะ นะฮะ
ทีมข่าวของเราก็เลยเดินทางไปหาคุณตาครับ ไปหมู่บ้านโคกตาเงินอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์
ไปถามกันหน่อยครับในบัวการะเกดอายุ เจ็ดสิบสี่ ปีก็เป็นคุณตานี่แหละครับนี่ไปเจอนั่งยิ้มอยู่เลย
บอกว่านางเหลืองการะเกดภรรยาของตานะเป็นภรรยาสุดที่รักอยู่กินกันมาแล้วก็เพิ่งจะเสียชีวิตไปกับโรคมะเร็งวันที่สิบสี่พฤษภาคมที่ผ่านมานี่เอง
ก็เลยเสียใจมากนะตาบัวก็บอกว่าที่จริงเนี่ยนะฮะทั้งสองเนี่ยถูกพ่อแม่บังคับให้แต่งงานกัน
ตอนแต่งงานตากับยายไม่ได้รักกันคือเหมือนเหมือนคลุมถุงชนแบบนั้น
ตอนแรกต่างคนต่างก็ไม่รักกันเลยอยู่ไปนานเข้านานเข้าเอาเริ่มผูกพันสิ
จนเกิดเป็นความรักที่แนบแน่นขึ้นมาทำอะไรก็ทำด้วยกันและอยู่กันมามากกว่าห้าสิบปี
พอคุณยายเสียชีวิตไปยังทำทุกอย่างเหมือนเดิมกินข้าวด้วยกัน
ก็ต้องมากินข้าวหน้ารูปเพราะว่ายังคิดถึงภรรยาอยู่นั่นเองครับ
กิน กินด้วยลงด้วย คิดเห็นเขา คิดถึง แล้วตาจะทำแบบนี้ไปอีกนานไหมนะ ฮะ ไม่รู้ยังไม่รู้หรอก ถ้าคิดเห็นก็ร้องนั่นน่ะ ไปนาก็ร้อง
ให้ยังคุยอยู่นี่มันยังพูดกัน

ไม่เห็นมันคุยไม่ได้

ไปเดินมาก็เรียกหา พาไปก็มาก็เรียก
หาแต่ยายเวลาค่ำๆคืนก็เรียกมานอนดูด้วยกันมันไม่มาสักที

โอ้คุณตาพูดคุณตาก็จะร้องไห้นะ
ก็อยากคุยอะแต่คุยไม่ได้

หนึ่งก็ตักให้คุณยายบางทีคิดถึงมากเขาก็ร้องไห้
จะนอนก็เอารูปภรรยาเข้านอนด้วยนะฮะคุณตาพูดติดตลกว่า
ถ้ามาหาพูดได้เนี่ยมาบอกเลขรางวัลที่หนึ่งก็ดีนะ
ก็แสดงว่าคุณตาเองก็ยังคงมีกำลังใจที่ดีอยู่นะเป็นคนตลกด้วยนะครับ
ก็จากครอบครัวลูกหลานก็เพียงแต่เพิ่งจะสูญเสียภรรยาไป
ผู้เป็นที่รักนะฮะตอนนี้ก็ยังไม่ชินที่จะต้องอยู่คนเดียวก็ต้องปรับตัวไป
ตอนนี้ก็เหลือแต่ลูกหลานรอบตัวนะครับ